แล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวพาไปเที่ยวกันต่อเนื่องเลยไหม

เดี๋ยวเราตลอดเที่ยวกันพาขึ้นเหนือนะครับ
พาไปเที่ยวงานดีไปดูนี่ครับ

นี่สำหรับใครที่กำลังมองหาสถานที่สวย
และมีคุณค่าต่อการเรียนรู้

รวมไปถึงโอ้โหสัมผัสประสบการณ์

แล้วก็วิถีของชนเผ่าชุมชนดอยตุง
ที่มีทั้งอาคาไทยลัวไทยใหญ่ไทยลื้อลีซอร์

มีกันอยู่ถึงหกชาติภัณฑ์
เขามาร่วมกันสังสรรค์ที่กาชนเผ่า

สายศิลปะวัฒนธรรมท่ามกลาง
บรรยากาศธรรมชาติที่หนาวเย็นบนดอยสูง

ของสวนดอกไม้เมืองหนาวนะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับงานนี้เขาก็จัดขึ้น
เพื่อสารต่อและต่อยอดพระราชปนิษฐานนะครับ
ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนานี

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชครับ
เขาบอกว่าสองเดือนนะครับในการจัดงานเนี่ย
ก็ทำให้นักท่องเที่ยวได้ซึมซับ
แล้วก็สัมผัสประสบการณ์ของวิถีแห่งรสชาติ
วัฒนธรรมงานศิลป์แล้วก็งานหัตถกรรมนะครับ
ที่ผ่านการฝึกฝนของชนเผ่าต่าง
อาทิเช่นกาแฟแล้วก็ชา

ที่รวมกันเป็นสากรหลังโครงการพัฒนาดอยตุง
แล้วก็ช่วยก่อตั้งในตอนแรก

แล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ของกลุ่มสมาชิกได้เองอย่างต่อเนื่อง

มีผลกาแฟให้ดูเมล็ดกาแฟเนี่ยค่ะแบบนี้นะคะ
ใครที่สนใจค่ะก็สามารถไปเที่ยวงานได้อยู่
งานก็จะจัดยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้นะคะ
ไปดูกันก็มีทั้งอาหารการกินที่เป็นของชนเผ่าชาวเขารุ่นใหม่อะไรอย่างนี้
ที่เขานำมาสร้างแบรนด์นำมาต่อยอด
มีอาหารพื้นเมืองมีวิถีชีวิตต่างเยอะแยะมากมาย